มาดูกันต่อกับคู่นี้นะคะ คู่รักพุทธจุ๋ยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะก็ทั้งคู่บอกว่าทักจะมีปัญหาละ
เกิดจากการที่เขาออกกำลังกายเยอะอันนี้เขาไปปรึกษาแพทย์จริง
ส่วนจุ๋ยเองเนี่ยก็โหมงานหนักนะคะเพราะว่าตอนนี้ขึ้นแท่นผู้จัดละครแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้มีภาวะเครียดค่ะอาจจะต้องงดวิ่งมาราธอนไประยะหนึ่งค่ะ
ร่างกายของคนเราข้างในมันจะมีพวกแบบ พวกสารอะไรที่มันเป็นผลเสียต่อร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือหมอก็พยายามให้เราแบบว่าเตรียมความพร้อมแบบ ห้าหก เดือนในการแบบกินวิตามินเพื่อขับสารพิษ
ด้วยการใช้ชีวิตของของเราด้วยแหละเราอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เรา วิ่งวิ่งเยอะออกกำลังกายมากเกินไป
ก็ให้ถอยลงมาเหมือน วิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสิบกิโลไม่เกินแบบยี่สิบกิโลอะไรเงี้ยเพื่อร่างกายที่มันแข็งแรงด้วย
แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันสบายๆให้งานชิ้นนี้มันเสร็จอย่างสมบูรณ์แบบก่อน
แล้วเดี๋ยวเรื่องจะมีน้องอะไรอย่างนี้ครับก็ค่อยโฟกัสกันแบบจริงจังอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะดูแลสุขภาพกันไปก่อนเนาะ